แต่ที่เกาหลีใต้เขามีทางออกแล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นธุรกิจเลยและกำลังเติบโตอย่างมากในตอนนี้นะคะ
ธุรกิจที่ให้คนนั้นทดลองเป็นศพ
ให้สัมผัสกับความรู้สึกว่าเรานั้นตายไปแล้วค่ะ
เพื่อที่จะเรียนรู้สำหรับสัมผัส
แล้วก็ความหอมหวนของการมีชีวิตอยู่ อืม
นี่แหละค่ะ เป็นที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของพิธี
เพื่อที่จะให้ชาวเกาหลีใต้ที่สนใจที่จะสัมผัส

โดยผู้เข้าร่วมนั้นจะนอนอยู่ในโรงศพที่จัดเอาไว้
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะปิดฝาโลง
และปิดไฟในห้องจนมืดสนิท
เพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้รู้สึกเหมือนว่า
ตัวเองอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต

กล่าวทั้งน้ำตาว่าจากการที่ได้เข้าไปนอนในโรงศพนั้น
ก็ทำให้เขาคิดถึงการมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยไม่เศร้าหมองอีก
ตราบใดก็ตามที่ยังคงมีครอบครัวที่ดี
ภรรยาและลูกๆที่น่ารัก
กิจกรรมนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ชาวเกาหลีใต้
ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นชาติที่มีอันดับประชากร
การฆ่าตัวตายมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลก
ซึ่งก็เป็นผลมาจากวัฒนธรรมในการเรียน
และการทำงานที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน
จนทำให้คนหนุ่มสาวของเกาหลีใต้นั้นส่วนใหญ่
เปรียบการใช้ชีวิตในประเทศว่าไม่ต่างจากการอยู่ในนรกค่ะ
ซึ่งพิธีการนี้ก็น่าจะคุ้นตากันดีในประเทศไทย
ก็คือการสะดอกเคราะห์หรือว่าการต่อดวงชะตา

ใช่แล้วก็มีการสวดมนต์กัน
ของเขาก็เป็นการทำให้เราคำนึงถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
จะได้รู้ว่าชีวิตนั้นมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ